ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะสามีภรรยาเขาทะเลาะกัน
แต่ด้วยความที่ว่าเขาชวนกันกินเหล้า กินเหล้าแล้วก็เมา
พอเมาทั้งคู่พอทะเลาะกันเรื่องมันเลยบานปลายนะคะ
สามีเนี่ยเอาไม้หน้าสาม ตีภรรยาจนบาดเจ็บสาหัส ครับ
สุดท้ายเนี่ยภรรยาก็นอนล้มฟุบไปแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
อ่าเสียชีวิตเลยที่ห้องครัวหลังบ้านเนี่ยค่ะ
เมื่อช่วงสี่ทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งว่ามีคนล้มหัวฟาดพื้น
ครับ ในบ้านเลขที่สองแปดแปด ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตำรวจไปแพทย์ไป อาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมก็ไป
เป็นแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
พบศพนางลำไพรโควัฒนกุลอายุสี่สิบเอ็ดปี ใส่เสื้อเป็นเสื้อเชิดแขนสั้น
ใส่ผ้าถุงนะคะนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่ครัวอยู่หลังบ้าน
แล้วก็มีท่อนฟืนหนึ่งท่อน มีเสื้อชั้นในสีดำตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งตัว
ใกล้ใกล้กับประตูหน้าบ้านมีสร้อยพระเครื่องขาดแล้วก็ตกอยู่
ไม้หน้าสามก็ตกอยู่ตรงนั้นนี่ค่ะ โอ้โหท่อนเบอร์เรอเลยนะคะ
คราบเลือดก็ยังติดอยู่เลยนะคะก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นทางแพทย์เวรบอกว่า
ผู้เสียชีวิตมีบาดแผลถูกของแข็งมีเหลี่ยมทุบตี
เป็นแผลชะกันที่หน้าผากแผลหนึ่งค่ะศีรษะด้านซ้ายอีกหนึ่งแผลค่ะ
แล้วก็มีรอยฟกช้ำที่หน้าที่ตัวอีกหลายจุดเลยคุณผู้ชม
นายสมเดชยันพิมายอายุสี่สิบห้าปีเป็นสามีของผู้ตาย
ตอนแรกเขาอ้างแบบนี้เขาบอกว่าอ๋อเมียผมเมา
เมาแล้วเสียหลักล้มหัวฟาดพื้นตายเองนี่
แต่สุดท้ายก็ต้องรับสารภาพค่ะเพราะว่ามันมีพิรุธหลายอย่างค่ะ
สุดท้ายสามีของผู้ตายบอกว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปกินเหล้ากันมา
พอกลับมาถึงที่พักด้วยความเมาทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาไปคว้าไม้หน้าสามตีภรรยาจนเป็นแผล
แล้วก็เลือดไหลอาบเลยแต่เขาบอกว่าเขาเมาหนักมาก
ภรรยาก็เมาเขาก็เมาตีภรรยาเสร็จคือหลับค่ะ แต่ภรรยาเนี่ยเป็นแผลเลือดไหลนะ อืม
แต่ไม่ช่วยนะก็หลับไปเขาบอกเขาหลับไปเลยนึกว่าภรรยาก็หลับครับ
แต่เลือดไหลนองนึกว่าหลับ ภรรยาตื่นขึ้นมา เดินจะไปเข้าห้องน้ำ
เขาบอกว่าภรรยาเนี่ยมีแรงตื่นขึ้นมาเองนะคะแต่ว่าแผลเต็มตัวเลย
แล้วก็ไปล้มที่ครัวหลังบ้านพอเดินไปดูภรรยาเสียชีวิตไปแล้วเขาบอกแบบเนี้ย
กินเหล้ามาบ้านหมู่มาครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายนี่แหละครับบ่ายแล้วหาโมงแลงมากับเบียร์ก็ซื้อมาให้เพิ่นกิน ไปกินตั้งแต่กี่โมง
ก็ล่มอยู่หมองนี่นี่มันล่มอยู่หน้าบ้านนี่เข้าบ้านแล้วยางหัวซักล่ม
คือต้องบอกว่าตอนให้การก็ยังเมาอยู่นะคะ
คือตำรวจบอกว่ายังให้การวกไปวนมา
ตอนแรกอ้างว่าภรรยาล้มเองหัวฟาดพื้นไปเอง

สุดท้ายไปไปมาบอกว่าอ๋อผมทะเลาะกับภรรยา

ก็ไปล้มเองที่หน้าห้องน้ำหัวฟาดพื้นแบบนี้ค่ะ
ลูกสาวของผู้ตายค่ะนางสาวทันชนกภูมิดาอายุสิบเก้า
บอกว่าคือแม่อยู่กินกับพ่อเลี้ยงมาประมาณสามปีแล้วนะคะ

ที่ผ่านมาแม่กับพ่อเลี้ยงคนนี้ก็กินเหล้าทะเลาะกันบ่อย
พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายแม่เป็นประจำค่ะ
พอมาเที่ยวมาหาแม่ทีไร
เห็นตามตัวแม่มีรอยฟกช้ำตามตัวเต็มไปหมด
แต่แม่ไม่เคยเล่าแม่ไม่เคยบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ล่าสุดแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
ก็ไม่ยอมบอกเห็นแผลเต็มตัวก็ไม่ยอมบอก
ลูกก็เลยบอกว่าลูกเองยังติดใจสงสัย
สาเหตุการเสียชีวิตของแม่อยู่นะคะ
อยไหมกับแม่เรา ถึงขั้นตบตีไหม นานยัง บ่อยมากค่ะ มีค่ะ ก็บ่อยครั้งค่ะ ก็เรื่องผิดกันเล็กๆน้อยๆก็ผิดกันอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไร แล้วสงสัยไหมที่แม่เราเสียชีวิตแบบนี้เนี่ย ก็ สงสัยค่ะเพราะว่าแม่ก็เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลได้อาทิตย์กว่า
ทางผู้กำกับสพเมืองอุดรธานีพันธ์ตำรวจเอกอารีสินทุราก็บอกว่า
จากการสอบสวนนายสมเดชเนี่ยนะคะ

แล้วก็พูดวกไปวนมามีพิรุธหลายอย่าง
ก็ต้องตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ
มีคราบเลือดที่พื้นบ้านแล้วมีร่องรอยการล้างไปด้วยนี่
เหมือนตั้งใจล้างทำลายหลักฐานไปก่อน

เนี่ยค่ะก็คาดว่าเป็นการทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ
จากการสอบพยานแวดล้อมก็บอกว่าสามีพระยาคู่นี้
ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันเป็นประจำก่อนเกิดเหตุ
เพื่อนบ้านเห็นว่าทะเลาะกันก่อนนะคะ
ก็ต้องคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพักค่ะ

ว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิต
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ